เพราะว่าพูดถึงเรื่องของแฮชแท็กนะฮะ
คดีนี้คดีฆ่าหันศพแอ๋มนะฮะ
แล้วก็ผู้ที่ก่อเหตุที่มี ห้า คนแล้วก็ถูกจับกลุ่มได้ทั้งหมดแล้วนะครับ

และเป็นคดีที่ถูกสังคมพูดถึงอย่างหนักเหมือนกัน
ในโลกโซเชียลมีการติดทั้งแฮชแท็กเรื่องของคดีนี้
มีการสืบสาวราวเรื่องเรื่องของเปรี้ยว
ดังนั้นวันนี้เรารวบรวมสถิติมาให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยนะฮะ
เริ่มตั้งแต่ทันทีที่มีภาพสามสาวปรากฏตัว
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมตัวไว้ได้นะฮะ
ทางการพม่าคุมตัวมาส่งให้ตมเชียงราย
คืนวันเสาร์ที่ผ่านมา๓ทุ่มสี่สิบห้านาที
แล้วก็ติดแฮชแท็กฆ่าหันศพ
เรารวบรวมมาจนถึงเมื่อวานนี้ที่มีคนติดแฮชแท็กฆ่าหันศพ

เชื่อไหมว่ามีกว่า สองแสนสามหมื่น ข้อความ
โดยบางส่วนอยากให้สื่อไทยนำเสนอข่าวอื่นบ้างเนื่อง
ที่ผ่านมามีแต่กระแสฆ่าหันศพโผล่เต็มหน้าโซเชียลไปหมดเลย เพราะคดีอะไรตามๆกันมาละคุณ ไม่ว่าจะเป็นคดีเนี่ยของเปรี้ยว คดีของสามเณรปลื้ม

พบว่าในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของคืนวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน
วันที่สามผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวได้
มีคนค้นหาโดยใช้คีย์เวิร์ดว่าเปรี้ยวมากที่สุด
อาจจะไปเจอคำแปลว่ามะม่วงเปรี้ยว
แต่ว่าที่ขึ้นอันดับหนึ่งแน่
ก็คือเรื่องของนางสาวเปรี้ยว
อกจากนี้ยังพบว่าประชาชนที่ให้ความสนใจกับข่าวนี้มากที่สุด
คือชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะ รองลงมาเนี่ยเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นพื้นที่เกิดเหตุ นะครับส่วนชาวกรุงเทพมหานครให้ความสนใจข่าวนี้อยู่ในลำดับที่ หกสิบอืมอ๋อค่ะ

พบว่า ยี่สิบ ข่าวที่มีผู้อ่านสูงสุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าหันศพไปถึงสิบสี่ข่าว
ซึ่งแม้ว่าข่าวการฆ่าสามเณรฝังดินโบกปูน
หรือว่าสามเณรปลื้มที่วัดวังตะวันตกที่นครศรีธรรมราช
จะดูโหดร้ายและเป็นข่าวที่เกิดในวัด
เป็นข่าวที่เกิดไล่เลี่ยกันในช่วงเวลาเดียวกัน
แต่ผู้คนไม่ได้ให้ความสนใจมาก
เท่ากับการจับกลุ่มตัวสามผู้ต้องหาฆาตกร
ฆ่าหันศพที่เขาสวนกวางนั่นเองนะครับ
ก็เป็นคดีที่เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงก่อเหตุนะครับ

แล้วก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นหลากหลาย
มีการขุดค้นเรื่องราวของเปรี้ยวเยอะมากนะครับ
เชื่อไหมวันที่มีการรายงานสด
คดีเปรี้ยวที่คุณพัชรพลไปรายงานที่ตมเชียงราย

ที่เขามามอบตัวตั้งแต่คืนวันที่สามมิถุนายน
จนถึงช่วงเช้าจนถึงอีกวันเนี่ยนะครับ

คนสนใจในโลกโซเชียลกันเยอะมากนะครับ
แล้วก็นายกบอกว่ามีข่าวอื่นบ้างไหม
มีคำมีคำคำหนึ่งที่นายก
มนตรีพูดด้วยบอกว่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้เน็ตไอดอล
ขออภัยนะคะบ้าบอคอแตกใช้คำนี้เลย นะฮะแต่ว่า